จะใช้คำนี้นะคะในการเริ่มต้นว่าเนี่ยสามเดือนเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ฉันจะเลิกเหล้า
แต่ว่าสำหรับตานั่นแห่งพิศนุโลกแล้วไม่แน่ใจว่าจะเริ่มหรือเปล่า
เพราะล่าสุดตานั่นยังเมาอยู่เลย
ตานันนี่เป็นใครนะคะเดี๋ยวเล่าต่อแต่ให้ดูคลิปก่อนค่ะ
คุณลุงสนั่นหรือว่าคุณตาสนั่นเนี่ยนะคะ
เป็นชาวบ้านเนินสะอาดตำบลท่าตานอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดพิษณุโลก
ไม่น่าปกตินะ ลงลงท้องร่องอย่างเดียว

คือเมาหนักมากและกำลังจะเดินกลับบ้านค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ผ่านมาพอดีก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะ
และช่วงก่อนที่จะเริ่มถ่ายคลิปยื่นถุงขนม

แต่พอรับถุงปุ๊บเกิดอาการขาปัดค่ะ
เดินล้มลงไปในพงหญ้าข้างทางอะค่ะ ขนมมันหนัก

กับมือขวานะคะอ้าวเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
ก็ทั้งขำทั้งสงสารก็พยายามเข้าไปช่วยนั่นแหละนะคะ
พอดึงขึ้นมาก็รอให้แกประคองตัวได้นิดนึงก่อน
กลับบ้านได้หรือเปล่าเอาให้ดูอีกคลิปค่ะ

ตาหนันง่วงเปล่า

หลายคนใช้นะคะช่วงนี้นะคะคนเล่าเข้าพรรษานะคะเริ่มได้ค่ะ